เรามาติดตามกรณีนี้นะครับ

นี่ยังเป็นคำถามอยู่นะ

แม่คนหนึ่งโวยนะฮะบอกว่าร่างของลูกหายไปจากโรงศพ
หลังจากที่ทางโรงพยาบาลทำคลอดให้
และบอกว่าเด็กน้อยเสียชีวิตบรรจุใส่โลง
พอแม่จะทำพิธีทางศาสนา
เปิดโลงออกมาปรากฏไม่เจอศพลูก

กลายเป็นประเด็นที่ถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แต่เรื่องนี้จำเป็นต้องมีการตรวจสอบ
เพราะคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลก็สงสัย
บอกว่าเอ๊ะศพเด็กจะหายไปได้ยังไง
โรงพยาบาลจะผิดพลาดขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
หรือแม่ไม่ได้ท้องและแม่สร้างเรื่องขึ้นมา
แต่ทางญาติของผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า
โอ้โหเรื่องใหญ่ขนาดนี้ใครเขาจะสร้างเรื่อง
แล้วแม่ก็ยืนยันว่าแม่ท้องลูกแฝดด้วยซ้ำ

เรื่องนี้นะฮะก็เริ่มต้นจากนี่แหละครับ
กรณีหัวอกคนเป็นแม่ใจสลายเมื่อเปิดถุงบรรจุศพลูก
เพื่อนำไปบรรจุในโลงแต่ไม่เจอร่างของลูก
คลิปนี้นะฮะผู้เป็นแม่ก็คือนางสาวเตย
ดีนะที่หลวงตาให้เปิดถุงเพื่อมัดสายสินใหม่
ไม่งั้นพวกเราคงต้องเผาแต่ผ้าขนหนู
ทำยังไงได้ล่ะให้ผ้าขนหนูมาแล้วศพอยู่ไหน

อ้างว่าเธอได้คลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

เป็นการคลอดลูกแฝดชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
หลังจากคลอดทารกไม่แข็งแรงต้องเข้าตู้อบทั้งคู่
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะฮะทางโรงพยาบาล

สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ให้พ่อและแม่ไปรับศพเด็กที่โรงพยาบาล
โดยกำชับไว้บอกว่าไม่ต้องเปิดถุงบรรจุศพ

ทีนี้ครับพอพ่อแม่จะมาทำพิธีที่วัด

เพราะว่าพระท่านจะมัดตราสังให้

ปรากฏว่าพอเปิดถุงออกมา
พบว่าในถุงไม่มีศพเด็ก
มีแต่ผ้าขนหนูนะครับ

อย่างเจ๊ม้อยวีพลัสนำมาแชร์ต่อ
ส่วนชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะเลย

ถามว่าโรงพยาบาลทำแบบนี้ได้อย่างไร
หรือว่าผู้เป็นแม่สร้างเรื่องหรือเปล่า
แต่ว่าทางเพจก็บอกว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
ต้องรอให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงก่อน

ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงพยาบาล
คือที่โรงพยาบาลนะคุณนะ

กับโรงพยาบาลที่สองคือโรงพยาบาลบางปาม้าที่สุพรรณบุรี
เมื่อวานที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชคุณที่สุพรรณบุรี
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ตั้งโต๊ะแถลงนะตั้งโต๊ะชี้แจงนะ
พร้อมด้วยภูมิในการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับ
แล้วก็ยังมีรองผู้มนวยการฝ่ายการแพทย์และทีมแพทย์พยาบาล
ทั้งสองโรงพยาบาลคือเจ้าพญายมราชและโรงพยาบาลบางปลาม้า
ร่วมแถลงชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้นักข่าวสอบถาม
ทีนี้ครับเกี่ยวพันกับโรงพยาบาลบางปะม้าอย่างไร
เรื่องนี้นะครับนายแพทย์วรสสัตยาวุฒิพงศ์
แพทย์ของโรงพยาบาลบางปาม้า
เขายืนยันออกมาแบบนี้นะครับบอกว่า
ผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นแม่เด็กเข้ามารักษาตัวจริง
ที่โรงพยาบาลบางปลาม้าในวันที่สิบพฤษภาคม
แต่ว่าเป็นการรักษาอาการติดเชื้อในท่อปัสสาวะ
หรือว่าอาการตกขาวและอาการอุ้งเชิงกรานอักเสบ
ทีนี้หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อพร้อมกับตรวจปัสสาวะ

ก็พบว่าไม่มีการตั้งคันหรือคลอดบุตรมาก่อน
จึงให้คนไข้กลับไปพักฟื้นที่บ้าน

ผู้หญิงคนดังกล่าวกลับมาโรงพยาบาลอีกครั้งด้วยอาการเดิมแล้วครับ
ทีนี้ทางหมอก็ให้แอดมิตรนอนโรงพยาบาล
เพื่อดูอาการจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับก็ให้กลับบ้านได้
ยืนยันว่าไม่มีการฝากคันหรือว่าคลอด

ประกอบกับช่วงนั้นนะฮะสถานการณ์โควิดห้องคลอดของโรงพยาบาลปิด
และถ้ายิ่งเป็นคันแฝดเนี่ย
ทางโรงพยาบาลบางปาม้านะซึ่งเป็นเพียงโรงพยาบาลศูนย์
จะไม่รับทำคลอดคันแฝดโดยเด็ดขาด
ก็ตรงกับข้อมูลของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
เกี่ยวพันกับโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชอย่างไร
เพราะว่าผู้เป็นแม่เนี่ยอ้างว่าทางโรงพยาบาลบางปาม้านะครับ
มีการส่งต่อลูกน้อยของเธอ
หลังจากคลอดและมีอาการหนัก
ไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ทีนี้ก็ต้องมีการชี้แจงแล้วครับว่าโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเนี่ย
รับการส่งต่อคนไข้ที่เป็นทารกน้อยแฝดสองรายหรือไม่
คือทางโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชออกมาชี้แจงแบบนี้เลยครับ
บอกว่าทางโรงพยาบาลไม่มีการรับเด็กมารับการรักษา
ไม่มีการส่งตัวมาจากโรงพยาบาลบางปลาม้า

ไม่มีบันทึกในระบบเวทระเบียน
และไม่มีการมารับศพเด็กกันที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ไม่พบว่ามีรถพยาบาลของโรงพยาบาลบางปะมาร์ค
เข้ามาส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลแต่อย่างใด
และก็พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุด
และสถานที่ในการรับศพด้วยคุณ
ซึ่งกรณีที่แม่ของเด็กกล่าวอ้างว่าเด็กตาย

ทางโรงพยาบาลเจ้าพญายมราชบอกว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะตามระเบียบต้องมารับศพอีกห้องหนึ่ง
ที่ห้องชั้นหนึ่งคือห้องปลายฟ้า
นี่คุณหมอทั้งสองโรงพยาบาลชี้แจงออกมาแบบนี้นะครับ
ทีนี้พอโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชคือ
คุณหมอพงนบรินชาติรังสรรค์บอกว่ากรณีนี้นะ

ว่าผู้เป็นพ่อและแม่ที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อและแม่เด็ก

เพราะการกระทำดังกล่าวทำให้วิชาชีพของหมอเสียหาย
และทีนี้ครับก็ต้องดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายต่อไป
คุณคือทั้งสองโรงพยาบาลเขายืนยันนะ
ปาม้ายืนยันว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ท้องไม่ได้ตั้งคัน
พญายมราชยืนยันว่าไม่มีการส่งเด็กมารักษาต่อ
หรือไม่มีการมารับศพเด็กที่โรงพยาบาล
ก็เลยเป็นคำถามว่าผู้เป็นแม่ทำไมถึงอ้างตัวว่าท้อง
แล้วก็มาคลอดที่โรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้ครับผู้เป็นพ่อและแม่ที่อ้างตัวว่าคลอดเด็กออกมา
ก็คือนายนัทและนางเตย
ไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกัญชัย

เพราะว่าคุณหนุ่มพาทั้งคู่ไปโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ

แล้วก็คุณหนุ่มเมื่อวานก็ชี้แจงในรายการข่าวใส่ไข่

หลังจากที่พาทั้งคู่ไปตรวจภายใน
คือคุณหนุ่มบอกว่าอยากจะพานางเตย
ไปตรวจกับคุณหมอสูตินรีเวศนะฮะ
นางเตยเนี่ยเคยตั้งคันหรือไม่นะครับ
คุณหมอสูตินารีเวศคือคุณหมออานนท์เรืองอุตมานนท์นะครับ
คุณหมอของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ได้มีการตรวจตรวจนางเตย
แล้วหลังการตรวจสอบคุณหมอให้ข้อมูลว่าไงคุณ
คุณหมอก็บอกค่ะว่าไม่พบการตั้งคันคุณผู้ชม
อันนี้ต้องบอกก่อนนะจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ตั้งคัน
แล้วก็สมมุติว่าลูกไม่อยู่แล้วหรือว่าแท้งเนี่ย
ที่มันจะตรวจสอบได้ว่าผู้หญิงคนนี้เคยตั้งคันมาจริงหรือเปล่า
แต่ทีนี้ในกรณีของคุณแม่คนนี้เนี่ยนะคะคุณหมออานนท์เนี่ยบอกว่า
ถึงแม้ว่าตัวแม่จะแจ้งว่าได้คลอดลูกตอนอายุคันสามสิบสองสัปดาห์
จริงมันต้องคลอดตอนสามสิบแปดสัปดาห์นะคะ
ยังไม่ครบกำหนดคลอดนะตอนที่เขาคลอดสามสิบสองเนี่ย
เด็กตัวเล็กแต่พอไปตรวจดูอะค่ะ
มันไม่เจอพวกบาดแผลหรือว่ารอยเย็บคุณ
อย่างปากมดลูกเนี่ยก็มีขนาดปกติ
มันต่างจากคนที่เคยคลอดลูกทั่วไปแล้ว
เวลาที่มดลูกจะมาปกติเนี่ยนะมันต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์

ปากมดลูกของนางเตยปกตินะขนาดอยู่ที่ เจ็ดจุดสองแปด คูณ สี่จุดหก เซนติเมตร
ซึ่งเท่ากับค่าปกติเลยอยู่ที่ประมาณนี้
ค่าปกติของปากมดลูกของผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คูณ ห้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็คุณหมอบอกว่าคือมดลูกเนี่ยมันบีบแบน ซึ่งถ้าคนมีลูกแล้วนะฮะ
หรือว่าเคยตั้งคันมดลูกมันจะโป่ง
มันยังลอยมันยังโป่งอยู่สามารถตรวจสอบได้
แต่กรณีนี้มดลูกของนางเตยมันบีบแบน
หมอสรุปบอกว่าไม่เหมือนเพิ่งจะคลอดลูกมา
ใช่ค่ะจริงหมอเขาตรวจหลายอย่างนะ
อีกอันหนึ่งที่มันตรวจจะเป็นเชิงวิชาการหน่อยคุณผู้ชม
คือเขาเจาะเลือดเจาะเลือดไปไปตรวจหาค่าโปรแลคติน
มันเป็นฮอร์โมนสำหรับการสร้างน้ำนมเนี่ย
ผลออกมาเนี่ยนะคะไอ้ฮอร์โมนตัวนี้ค่าโปรแลคตินเนี่ยมันมีค่าเท่ากับสิบ
คืออะไรคือเทียบเท่ากับคนปกติเลย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแม่ที่ให้นมจริง
เวลาตรวจค่าโปรแลคตินมันจะขึ้นสูงมันจะเป็นหลักร้อยขึ้นไป
เออนะฮะแต่กรณีของนางเตยเนี่ยก่อนหน้านั้นในคลิปอะไรต่างเนี่ย
เธอก็บอกว่าเธอก็คันนมจากหน้าอกของตัวเอง

แต่ทีนี้คุณหมอก็ตรวจเรื่องของกรณีของไอ้ค่าโปรแลคติน
เกี่ยวกับน้ำนมมารดาเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรอย่างนั้นใช่ไหม

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเขาก็เลยบอกว่า
คันออกมาจากหน้าอกของตัวเองจากเต้าของตัวเองเนี่ยนะครับ
แต่ว่าหลังจากทราบผลตรวจของคุณหมอสูตินารีเวศ

คือต้องบอกว่าคุณหมอสูติท่านนี้ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ

ไม่เกี่ยวกับสองโรงพยาบาลบางปาม้ากับที่เจ้าพญายมราชเลย
แต่เพียงแค่ว่าคุณหนุ่มกัญชัยเขาอยากพาสองคนนี้

สองสามีภรรยาคือนายนัทแล้วก็นางเตย

ส่วนจะไปตรวจที่ไหนนั้น
ก่อนตามภาษาสามีภรรยาและก็ญาติฟังเสียงของนาง
เตยหน่อยฮะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
แม่และผู้เป็นพ่อยังยืนยันเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าเธอท้องและคลอดลูกแฝดออกมา
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ตามที่เธอเล่านะครับ
เรื่องนี้ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกกฤษ
จันสว่างผู้กำกับการสพเมืองสุพรรณบุรี
ก็สั่งการให้มีการตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน
เพราะว่าทางด้านของโรงพยาบาลเขาก็จะแจ้งความเหมือนกันนะ
เพราะว่าทำให้โรงพยาบาลเขาเสียหายนะ
สำหรับสองโรงพยาบาลคือบางปาม้ากับเจ้าพระยายมราชเนี่ยนะครับ
แล้วก็กรณีของสามีภรรยาคู่นี้

ว่าโรงพยาบาลปกปิดข้อเท็จจริงแล้วก็ทำลูกเขาตาย
ตอนนี้ทางตำรวจก็ต้องทำงาน
และทีนี้มันต้องมีข้อตรวจสอบจากเชิงวิชาการออกมาด้วย
เชิงวิทยาศาสตร์ให้รอบด้านออกมาด้วย

เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการแชร์กันออกมานะฮะ
ว่านางเตยเคยเหมือนว่าแชร์ภาพ

คือเป็นภาพถ่ายภาพมาว่าเนอเนี่ยเป็นท้องนูน

ใช่มีแบบเป็นคลิปว่าถ่ายที่ท้องนะไม่เห็นหน้านะ

แล้วก็ตอนนอนแล้วบอกโอ้โหท้องโตแล้ว

ลูกค้าสองคนลูกแฝดสองคน

เหมือนเคลื่อนไหวขยับใช่ไหมลูกดิ้นอะไรแบบนี้ ในท้อง
แต่รูปเหล่านี้ก็ต้องพิสูจน์กันอีกว่า
เป็นท้องของนางเตยจริงหรือเปล่า

ภาพบางภาพเนี่ยเหมือนได้มาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะ

เพราะว่ามันจะมีวันที่บอกอายุคันบอกอะไรเรียบร้อย เรียบร้อย
อันนี้ส่วนหนึ่งนะที่เราถกเถียงกันอยู่เหมือนกัน

คือบางปะม้าแล้วก็เจ้าพญายมราช
บอกว่ากรณีที่นางเตยเอาภาพนี้ขึ้นมา
บอกว่าตรวจคันแล้วเจอหน้าเด็กในคันของเธอเนี่ย

ใครก็ได้ไปค้นหาออกมาก็ได้

ไม่ใช่ภาพลูกน้อยของนางเตย
วันที่ที่วงไว้ก็คือตั้งแต่ปีไหนแล้วก็ไม่รู้ นะครับ
แล้วก็คลิปที่เขาแชร์กันอยู่ที่เราเล่ากันอยู่นะ
ว่าถ่ายตรงท้องแล้วก็เด็กลูกดิ้นเตะท้อง

ถ้าเธอทำแบบนี้ไปแล้วเนี่ยเธอต้องการอะไรกันแน่

ว่าจุดประสงค์ของนางเตยเองคืออะไร
หรือว่าต้องจริงต้องไม่จริงอะไรยังไงก็ตาม
แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์เขาตรวจสอบออกมาแบบนี้ไง